คุณผู้ชมค่ะมาพูดคุยกับพระเอกตีหล่อกันบ้างดีกว่า

ช่วงเทศกาลสงการที่ผ่านมาเนี่ยนะบอกเลยว่าแน่นจุก
เชียงใหม่โคราชกรุงเทพกรุงเทพโคราชเชียงใหม่

กลับมาปุ๊บกระโดดขึ้นเวทีรับจ๊อปเป็นพิธีกรงานอีเวนต์ปั๊บเลยคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งต้องบอกหนุ่มโก้ค่ะเขาความสามารถครบเครื่องนะคนนี้
โดยเฉพาะเรื่องดนตรีได้ฟอร์มวงรูฟท็อปกับเพื่อนซีค่ะ
หนุ่มปี๊บค่ะมาถึงสิบปีแล้วก็เพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่ไปหมาดนี่เอง

ว้าวพ่อคุณจ๋าความสามารถทางดนตรีล้นเหลือจริง
ส่วนเรื่องงานแสดงนั้นโก้ก็ยังไม่ทิ้งนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งโชว์ฉากเลิฟซีนร้อนฉ่า เออ
แบบนี้เลยในซีรีส์ Club Friday ไปค่ะ
แต่งานนี้หวานใจตัวจริงจะว่าหรือเปล่าเดี๋ยวไปติดตามกัน

คัมแบ็คคืนจออีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
หลังจากที่โก้เนี่ยเพิ่งไปเจอบิ๊กเอ็มมาในรายการรายการหนึ่ง
เราไปอัปเดตกันทั้งหมดเลยค่ะ

พี่เกมจะกลับมาแบบเป็นนักร้องหรือเป็นดารา มีมีเขาก็
เขาก็เดินหน้าทำผลงานดีออกมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วครับ

แต่ว่าละครเรื่องล่าสุดคุณโก้จูบเยอะมากเลยนะคะแบบยังไง
มัน มัน
แต่จริงก็ไม่ได้เจ้าชู้นะคือผู้หญิงเขาหลอกเราแหละ
เราก็เลยต้องแบบเออเราโดนหลอกเราก็แค่ไหลไปตามน้ำ

ชีวิตจริงไม่มีเลยชีวิตจริงเป็นคนดีมากเลยครับผม

ไม่จริงไม่จริงคือชีวิตจริงเป็นคนดีเนี่ยคือ
แต่จริงโก้นี่รู้จักกันโก้ตัวจริงน่ารักนิสัยดีมาก

แบบว่าช่วงสงการพอดีไง
ลุคไหนเขาก็หล่อคุณผู้ชมค่ะ